ถ้าใจเราผอมสามชั้นหอมๆก็แค่ผักบุ้ง ค่ะสโลแกนประจำตัว
นะคะเอาล่ะหมูกระทะเนี่ยนะคะค่ะ
เวลาเราไปกินหมูกระทะมันจะมีคราบดำขม่า
ติดอยู่ที่กระทะใช่ไหม เคยสงสัยไหม ค่ะ

ยากมาก นะ ใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้ ใช่ จะพาไป ดูไงว่าเขาทำยังไงค่ะ เป็นลูกจ้างทำแต่งานจ้าง ไม่มีแม่วันว่าง ร่างกายก็เหนื่อยล้า
น้ำเดียวเสร็จไวทันใจผู้บริโภค
โลแกนมาอีกแล้วเป็นเห็นแบบนี้เป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะ

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนิดนึงคือมันไม่มีมือ
มันต้องใช้มือพิเศษในการช่วยยึด
มือไม่พอแล้ว หรือว่าแบบมันแรงมันไม่พอ

เขานำคลิปเบื้องหลังความอร่อยมาโพสต์เอาไว้
พนักงานล้างกระทะล้างกระทะของหมูกระทะแห่งหนึ่ง
ใช้เท้าหนีบกระทะเอาไว้แบบนี้ให้แน่น
แล้วก็ใช้แปลงทองเหลืองขัดเอาคราบไหม้เนี่ยออกมานะคะ

ค่ะความเห็นชาวเน็ตแน่นอนก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
บอกไม่เห็นจะสกปรกเลยเขาต้องเอาน้ำล้างอีกไง

แล้วเขาบอกว่ากระทะมันอยู่บนเตาก็โดนความร้อนก็ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าใช้เท้าหนีบล้างภาชนะแม้จะไม่มีเชื้อโรค
แต่ก็ถือว่าไม่สมควรความเห็นก็แตกกันออกไป
เพราะว่าคนไทยไม่ชอบให้ใช้เท้าประมาณนี้มากกว่า